เรื่องของศาสนาก็มาพร้อมกันกับความเชื่อ
พอมีคนเชื่อไปขอแล้วได้
ก็ต้องกลับไปแก้บนกันหน่อย
ความเชื่อที่ว่าก็เป็นเรื่องของตัวเลขแหละครับ

ตามที่ขอก็ต้องย้อนกลับกันไปแก้บนกันหน่อย

ตำบลบ้านลำอำเภอวิหารแดงที่จังหวัดสระบุรีครับ
ชาวบ้านที่เขาไป กราบไหว้เนี่ย
ต้องการจะไปแก้บนไอ้ไข่อุ้มไก่ชน
นะฮะเนื่องจากว่าได้รับโชคกันในงวดล่าสุดที่ผ่านมา
คนหนึ่งที่ไปคือนางมะลิ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่อายุหกสิบหกปีแล้วนะ
ไปแก้บนเขาบอกว่าได้โชคจากเลขหางประทัดในพิธีบวงสวง
เลขหางประทัดวันนั้นก็คือหกหกหนึ่ง
ก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคเพื่อนบ้านก็ถูกกันไป
ก็เลยเอาไก่ปูนปั้นไปแก้บนสองตัวประทัดหนึ่งพันนัด
ดีใจมากเลยที่ไอ้ไข่ให้โชคนะครับ
อีกคนนึงฮะนางรัตนามระวีครับ
อายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวพิสุนโลกคนนี้
นำลอตเตอรี่ ยี่สิบห้า ใบไปโชว์หลังที่ไปร่วมงานบวงสวง
อธิษฐานว่าถ้ามีโชคมีลาบจากไอ้ไข่
ก็ขอให้ได้โชคลาภละกันโดนบันดาลให้ถูกเลขละกัน
หลังเสร็จพิธีบวงสวงก็เลยเอามือไปลูบตัวไอ้ไข่
รูปไปรูปมาเห็นเลขสี่หก
ก็เลยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสี่หก
ก็ออกสิเนอะเออได้ไปห้าหมื่นครับ
ก็เลยเอาของไปแก้บนพร้อมกับประทัดหนึ่งหมื่นนัด
ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ

โดยนางสาวสมพิษประพารัฐไปกับเพื่อนอีกสองคนครับ
บ้านอยู่พระรามเก้ากรุงเทพมหานครนี่แหละ

ไปแก้บนกับไอ้ไข่สามนครนะครับ
แล้วก็น้องก้าวกุมารกุมารเลิฟนะครับ
โดยทั้งสามคนเอาชุดทหารเด็กน้ำแดงหนังสติ๊ก

เอามาใส่พาแล้วก็จุดทูปเทียนบอกกล่าวนะครับ
จากนั้นก็จุดประทัดหนึ่งหมื่นนัด
ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณเลย
นางสาวสมพิษเนี่ยเล่าบอกว่า
มาแก้บนกับเพื่อนสองคนเพราะว่า
ก่อนน่าจะออกสลากสองวันนี้แหละครับ
กันมาที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละ
วันนั้นจุดประทัดถวายหนึ่งพันนัด
แล้วได้หางประทัดสี่หกไป
แล้วก็ไปหาซื้อสลากได้มาทั้งหมดหกสิบสามฉบับ
รวมกันแล้วเธอกับเพื่อนรับเงินรวมกันแล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แก้บนส่วนครั้งนี้เนี่ยก็ได้เลขหางประทัดกลับไปเหมือนกันเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคใน
งวดต่อไปครับ อันนี้เป็นเลขหางประทัดเหรอคะ งวดที่ผ่านผ่านมาเราอ่านข่าวเนี่ย

แล้วทำไมเราไม่ได้ไม่โดนมั่งอะ

ที่วัดคลองสองอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คุณสมนึกนาคแท้หรือว่าวิลลี่ผีกาบดาราตลกชื่อดังเนี่ย
ก็เดินทางไปแก้บนไอ้ไข่ที่วัดนี้ค่ะ

น้ำแดง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขวดค่ะ

พร้อมกับถวายเงินทำบุญบุรณวัดอีก ห้าพัน บาท

ถูกเลขท้ายสองตัวสี่หก จำนวนกี่ใบ

เขาบอกว่าได้มาจากเลขปลายหางประทัดจากการจุดแก้บนครั้งก่อนหน้า
ครั้งนี้จุดไหมจุดไหม

แต่ไม่ได้บอกด้วยสิว่าเลขหางประทัดอะไร
ไม่มองครั้งที่แล้วเราอ่านข่าวนี้ไป

เราก็เห็นกันแต่เราก็ไม่ได้แบบว่าเอกใจ

ก็เธอสองคนมีเลขในใจแล้วไง

เออมีชงในใจแล้ว อ้าว
ไปยินดีกันต่อยินดีกับทางด้านของนางสาวอัญชลีพร
เป็นชาวบ้านที่ตำบลกำปังอำเภอโนนไทยที่จังหวัดนครราชศรีมา
ยินดีกันยกใหญ่เพราะว่าได้ไปสิบสองล้านกับรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมา
ก็ต้องเอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวันนะฮะ

เนื่องจากว่าคือก่อนหน้านี้นะ
คุณอัญชรีพรไปเที่ยวศรีสะเกด
หลังจากลงมาจากจุดชมวิวเขาชื่อว่าผาหมออีแดง
นะฮะก็ไปแวะกราบสรีระสังขารของหลวงหลวงปู่หมุนนะ
ที่บ้านจานวัดบ้านจานอยู่ที่อำเภอกันธรารม
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาสองใบ
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรพอกลับมาปรากฏว่า
อ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งซะอย่างนั้น
กลายเป็นเศรษฐีทันตาได้ไปสิบสองล้านบาทหน่อนะครับ